ทางการเกษตรของพื้นที่คนที่อยู่บนดอยสูงทางภาคเหนือ
เขาบอกว่านอกจากปลูกด้วยสิ่งต่างให้เป็นประโยชน์ต่อพืชแล้ว
เขาปลูกด้วยใจนะครับเพราะว่าเขาตามแนวพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการเกษตรในมหาพระในมหากรุณาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของเราฮะ
สตรอเบอรี่ลูกสีแดงสดจากต้น
ปลูกเรียงกันเป็นแถวยาวบนพื้นที่สามไร่
ในตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝัง
ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่

จากความรู้บวกกับความใส่ใจ
ทำให้ได้สตรอเบอรี่ลูกโต
ผู้มาเที่ยวชมต่างอดใจไม่ได้
ที่จะเด็ดชิมพร้อมแชะภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
รสชาติดีหวานอมเปรี้ยว
ท่ามกลางลมพัดเย็นสบาย
ชิมไปแชะไปนานแค่ไหนก็ไม่เบื่อ
เหมือนกับกลุ่มเกษตรกรที่ยิ้มไม่หุบหายเหนื่อย

และสร้างรายได้โดยไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่น
ดีใจที่ได้อยู่ทำงานของโครงการหลวง
แล้วก่อนที่จะมาทำงานโครงการหลวงนี่ทำที่ไหนมาก่อนเปล่า แถวแถวบ้าน

ทำอย่างอื่นไม่ได้ทำสตอ
ทำพวกหอมพวกอะไรอย่างนี้
และตอนนี้มันไม่ค่อยมีละ
แล้วหน้านี้เป็นหน้าสตอป้าก็เลยมาทำที่สตอ
รายได้เป็นยังไงบ้างอะคะ?
รายได้ก็ดีพอกินพออยู่พอใช้
เหมือนเป็นญาติสนิทเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

ทำให้ลูกสตรอเบอรี่ที่ส่งเข้ากระบวนการผลิต

ลูกใหญ่คัดเกรดสดใหม่ทุกกล่อง
ส่งต่อไปยังผู้บริโภคด้วยความอุ่นใจในคุณภาพ

นะครับ การแก้ปัญหาก็คือการเริ่มตั้ง โครงการหลวงขึ้น

แล้วก็ต่อมาก็เป็นมูลนิธิโครงการหลวง
พอเป็นมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยหน้าที่ก็คือ
การที่มูลนิธิเนี่ยมาส่งเสริม
ให้เกษตรกรปลูกพืชทดแทนฝิ่น

ก็จะทำยังไงก็แล้วแต่ต้องไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้าน
สตรอเบอรี่เป็นเพียงหนึ่งในสินค้าการเกษตรภายใต้ทะเบียนการค้าดอยคำ
ที่แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยแท้
ที่ทรงแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในชุมชนบนพื้นที่สูง
โดยทรงใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี
ทำให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นและหันมาปลูกพืชอื่นทดแทน
พัฒนาจากดอยฝิ่นสู่ดอยคำตามเส้นทางแห่งพระมหากรุณาธิคุณ